จะมีกิจกรรมที่ทางกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเขาได้แสดงออก
ถึงสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน
แล้วคือหลายประเทศทั่วโลกก็มีการจัดกิจกรรมด้วยนะคะ

อย่างประเทศไทยค่ะเราจัดขึ้นเป็นครั้งแรกวันที่ห้ามิถุนายน
แล้วมีการจัดต่อเนื่องในบางพื้นที่อย่างพัทยาเมื่อวานด้วยเนี่ยค่ะ

การจัดงานไพรมันครั้งแรกของไทยเนี่ย
เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะคะของกลุ่มคนหลากหลายทางเพศ
โดยพรายมันหรือเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย
เขาเป็นการจัดขึ้นเพื่อจะสะดุดี
ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้า
คือในยุคนั้นเนี่ยมีการจับกลุ่มโดยตำรวจที่ใช้ความรุนแรงอยู่เสมอในผับของกลุ่มคนรักร่วมเพศ
พี่ปอคะถ้าเห็นไม่ผิดเนี่ยท่านผู้ว่าชัชชาติใช่ไหมคะ
ก็ร่วมด้วยค่ะท่านไปทุกกิจกรรมนะ
ลุกขึ้นมายืนยันการมีตัวตนเรียกร้องให้ยุติการกระทำรุนแรงจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ยุติการเลือกปฏิบัติ แล้วก็เรียกร้องสิทธิเสรีภาพการใช้ชีวิตอย่างเท่าเทียมกันในสังคมในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะ ทีนี้อย่างที่เราเห็นเลยในงานเหล่านี้เราจะเห็นสีรุ้ง แล้วก็เราจะเห็นกลุ่มลายต่างๆ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นสีรุ้ง เป็น สัญลักษณ์ของเขาค่ะ เป็น สัญลักษณ์ อืมค่ะ อืม
เป็นนักสิทธิมนุษยชนเพื่อกลุ่มเพศทางเลือกในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหมือนกัน
แล้วก็เป็นการต่อสู้ในฐานะเป็นนักสิทธิมนุษยชนที่สื่อสารผ่านงานศิลปะค่ะ
แต่ละสีมีความหมายเนี่ยค่ะตามนี้นะคะคุณผู้ชม
สีชมพูคือเพศวิถีสีแดงคือชีวิตสีส้มคือการเยียวยา
สีเหลืองคือแสงอาทิตย์ สีเขียวคือธรรมชาติ
สีครามคือเวทมนต์ สีฟ้าคือความสามัคคี และสีม่วงคือจิตวิญญาณค่ะ
เนี่ยคือมีความหมายนะธงสีรุ้งที่เราอาจจะไม่ทราบว่าจริงแล้วมันมีความหมายในทุกสีเลย
ในอดีตเนี่ยผ้าสีชมพูและสีฟ้าหายากเขาว่าอย่างนี้
ก็เลยลดลงมาเหลือหก สี อ่าแต่ยังคงมีความหมายสำคัญเหมือนกัน อ๋อ ค่ะ
อย่างสีแดงคือชีวิตสีส้มคือการเยียวยาสีเหลืองคือแสงอาทิตย์แห่งความหวัง
สีเขียวคือธรรมชาติสีฟ้าคือความสามัคคีสีม่วงคือจิตวิญญาณ
ในการจัดงานขบวนพาเรทในไทยเนี่ยก็นำสีของธงมาสร้างความหมายในประเด็นที่แตกต่างออกไปอีกนะคะ
คือเนี่ยของไทยเราเองมีการแตกความหมายของสีอีก
อย่างสีแดงจะเป็นเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมยุติความรุนแรงทางเพศ
สีเหลืองจะเป็นภาคธุรกิจที่ยุติการเลือกปฏิบัติต่อแรงงานเพศหลากหลาย
สีเขียวเนี่ยเป็นเรื่องเซ็กทอยถูกกฎหมายเพศวิถีและทำแท้งปลอดภัย
สีน้ำเงินคือสันติภาพสำหรับทุกชีวิต สิทธิผู้ไร้สัญชาติ วีแกน แล้วก็สิ่งแวดล้อม
ส่วนสีม่วงคือผู้ที่เชื่อมั่นในจิตวิญญาณการเยียวยาและศาสนาค่ะ
ทั้งหมดนี้คือสีสันที่มีความหมายกับความหลากหลายทางเพศหลากสีหลากเพศนะคะ

เดือนมิถุนายนนี้เราก็เลยได้เห็นสีสันเหล่านี้อยู่ทุกที่
แล้วก็มีความหวังว่าจะอยู่อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
ลงลึกให้รู้เลยเพราะว่าหลายคนมีข้อสงสัยเหมือนกัน
ทำไมไลน์ของเนี่ยบริษัทนี้หรือกลุ่มนี้ทำไมเปลี่ยนเป็นสีรุ้ง

เราก็เลยมาแตกประเด็นให้ได้รู้กันนะคะ